เมื่อวันที่สิบหกมกราคมก็คือวันอาทิตย์

แล้วก็ถูกจับไปแล้วก็ปล่อยตัวมา
สามีเขามาเจอว่าอ้าวได้ปล่อยตัวมาแล้วเหรอ
เขาก็เดินไปเหมือนกับจะเอาเรื่องเอาราวอะไรก็ไม่รู้อะ

ว่าเขาจะยิงผมผมเลยป้องกันตัว
ยิงมาเอาแย่งปืนมาแล้วก็ยิงใส่เขาจนตาย

จากทำร้ายร่างกายคนจนบาดเจ็บสาหัส

เพื่อไปถามตำรวจนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ

ยายยายมันว่าน ก็ในส่วนของยา
กับคนถูกจับ นั่นเลยครับผม นี่ไม่ใช่เป็นการปลุกระดมนะครับแขกให้คอส่งไฟ
วันนี้ผมไม่ได้มีค่าปกติแต่ถ้ามาให้ที่เกิดมันเองการละละเลยปฏิบัติหน้าที่ได้หรือไม่
มีการดำเนินการเนี่ยมันก็ควบคุมไม่ได้ นะครับและอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นกฎหมายไหมเนี่ยในเรื่องการเสพยาเนี่ย ถ้าผู้ต้องคนเสพสมัครใจในการบำบัดเนี่ยเราก็ควบคุมเขาไม่ได้ละ ใช่ครับ วันนี้ผมไม่ได้มีขาปกติแต่ถ้ามาเหตุที่เกิดเนี่ยมันเองการละเลยปฏิบัติหน้าที่ได้หรือไม่
นี่ชาวบ้านในพื้นที่ที่ศรีชนนครศรีธรรมราชไปกันร้อยกว่าคนนะฮะ
นี่เอาป้ายไปด้วยเนี่ยมาที่หน้าโรงพักษพศรีชนนะครับ
บอกไม่พอใจเลยโอ้โหทำไมตำรวจเนี่ยปล่อยผู้ต้องหาที่เมายาเสพติดคลั่งยาเสพติด
ทำร้ายชาวบ้านจนบาดเจ็บสาหัสปล่อยออกมาง่ายเหลือเกิน
เนี่ยคนขวามือเนี่ยฮะในโป้เนี่ยนะชื่อจริงนายอดิศรขุนพรมอายุยี่สิบแปดปีหรือว่าในโป้
พอปล่อยออกมาอีกวันหนึ่งเอาไปยิงสามีของคนเจ็บตายเลยทีนี้หนักกว่าเดิมอีก
ก็เลยต้องมาถามหน่อยว่าเออทำไมถึงปล่อยออกมาเร็วเหลือเกิน
นี่ฮะผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตก็คือนายวิโรธมุสิกพงศ์อายุหกสิบสี่ปี
เป็นชาวประมงในพื้นที่นะครับแล้วเป็นคนที่ชาวบ้านเขารักมาก
โป้เมื่อวานอ้างว่าอะไรนะป้องกันตัวเหรอ
บอกว่าป้องกันตัวแต่ว่าชาวบ้านที่เขาได้ยินเสียงปืน
เขาบอกโอ้โหยิงไปตั้งหลายนัดเหมือนกระหน่ำยิงแล้วก็เจาะยิงด้วย
ยิงไปหกนัดอะแม้จะกระสุนเข้าผู้ตายเขาสองนัดก็ตามแต่ว่ายิงไปหกนัดอะ
แต่ตัวเองบอกก็เขาเดินมาเขามาโวยวายอะไรใส่ผม
เห็นถือปืนมาด้วยผมก็ต้องแย่งปืนมา
แล้วก็ยิงตอบยิงใส่ไปเพื่อป้องกันตัว
ก็เลยเกิดคำถามว่าคุณป้องกันตัวจริงเหรอ
คุณกระหน่ำยิงเข้าไปขนาดนั้นแล้วเขาก็แก่แล้วด้วยนะ
ใช่แต่ที่ชาวบ้านก็ติดใจก็คือว่า
ทางผู้ตายเนี่ยทางลุงวิโรธเนี่ย
แกก็โมโหที่ภรรยาแกถูกนายโป้เนี่ยทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส

เขาก็คงจะกลัวเขาก็ถือปืนติดตัวไปด้วยเนี่ย
แต่ในโป้อ้างว่าเขาต้องป้องกันตัว
เพราะว่าเหมือนกับผู้ตายจะมายิงเขาก่อนอะไรประมาณอย่างนี้นะ

ให้ข้อมูลกับเราตั้งแต่เมื่อวานแล้วคุณภาคภูมิ

ที่ในโป้ไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายชาวบ้านในพื้นที่

แล้วตำรวจก็เคยจับในโป้ไปแล้วก็ปล่อยออกมาเหมือนกัน

คราวนี้มันหนักคือมีคนตายอะ

ขอเปลี่ยนคนเก่าให้คนใหม่ทำแทนเพื่อศรีชน
ภัยสังคมกฎหมายมีไว้ทำไม
เงินเดือนของท่านคือภาษีของเรา
อีกป้ายหนึ่งบอกต้องตายอีกกี่ศพ
ไม่อยากให้ปล่อยตัวมาอีกเพราะชาวบ้านหวาดภาวะ
คือตอนนี้ก็ถูกจับได้แหละแต่คดีคดีฆ่าคนตายหนักกว่าเดิมอีก
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยตัวนะฮะคดีนี้หนักนะครับ

พันธุ์ตำรวจเอกเกียรติศักดิ์รามสวัสดิ์ภูมิกับการสพศรีชน
วันนี้ก็นี่ฮะ ออกมาพบกับชาวบ้าน ที่เดินทางมาเรียกร้องมาทวงถามมาสอบถามที่หน้าโรงพัก
ซึ่งทางตัวแทนชาวบ้านบอกว่าที่มาเนี่ยต้องการมาถามว่าทำไมปล่อยตัวในโป้ออกมาเร็วเหลือเกินปล่อยออกมาทำไม
ทั้งที่ไปทำร้ายร่างกายชาวบ้านไปบุกรุกบ้านเขา
แล้วก็ก่อเหตุมาหลายครั้งจนหวาดภาวะกันทั้งหมู่บ้าน
ชาวบ้านเนี่ยเคยไปร้องขอตำรวจบอกให้จับไปแล้วอย่าปล่อยได้ไหม
สุดท้ายเนี่ยปล่อยมาทุกทีจนล่าสุดเนี่ยถึงขั้นยิงคนตาย

ภูมิกับการสพศิชนพันธมตเอกเกียรติศักดิ์รามสวัสดิ์
ที่ออกมาคุยกับชาวบ้านเนี่ยได้รับปากบอกว่าเดี๋ยวจะไปสอบสวนหาข้อเท็จจริงให้
และยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับคนเจ็บคนตาย

เดี๋ยวจะไปสอบสวนหาข้อเท็จจริงให้ว่า
มันเกิดจากสาเหตุอะไรที่วันนั้นเนี่ยถึงปล่อยผู้ต้องหาออกมา
เป็นความผิดพลาดของใครของพนักงานสอบสวนหรือของตำรวจคนไหน
แต่ต้องขอเวลาในการสอบสวนก่อน
ยืนยันว่าจะหาคำตอบให้เป็นที่พอใจกับชาวบ้านให้ได้
หลังจากนั้นชาวบ้านก็เลยพากันเดินทางกลับไป

คือเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ฟังที่ภูมิกับการสพศิชนท่านบอก
กับชาวบ้านที่มาบอกว่าส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของอำนาจในการคุมตัวผู้ต้องหา
ตามกฎหมายใหม่อะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ อืม ไม่ได้ทำด้วยครับร้อยล้านซึ่งตอนมีข้อหาที่ว่าเราสามารถเห็นพฤติการเบื้องต้นเนี่ยสามารถควบคุมได้ก่อนให้มันสร้างอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับกฎหมายไม่เรื่องยาเสพติดนะครับ บุคคลที่เสพนะครับถ้าว่า รับสภาพ
ภูมิกับการสพศิชนพันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์รามสวัสดิ์บอกว่ามันเป็นเรื่องของกฎหมายใหม่
เรื่องอำนาจในการคุมตัวผู้ต้องหา
รู้สึกจะเป็นกฎหมายยาเสพติดใช่ไหมคุณเขียนมาสอน

แต่ชาวบ้านบอกว่าก็มันไม่ใช่เสพยาอย่างเดียวไม่ใช่หรือวันนั้นเนี่ยไปทำร้ายเขาบาดเจ็บสาหัสเนี่ย
แล้วก็ปล่อยออกมาเดี๋ยวรอทางภูมิกับการที่จะไปไล่สอบสวนหาข้อเท็จจริงนะฮะ
แต่เรื่องนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผบตรนี่ทราบเรื่องทราบข่าวแล้วนะฮะ
มาที่ภูทรจังหวัดเลยนะฮะ ค่ะ
มาสอบถามเรื่องนี้กับทางพลตมตรีสมชาย

ทำไมคดีนี้เนี่ยวันนั้นเนี่ยผู้ต้องหาคลั่งยาทำร้ายเขาบาดเจ็บสาหัสเนี่ย
ปปล่อยตัวเร็วแล้วออกไปยิงคนตาย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชพลตรีสมชายซื่อต่อตระกูล
บอกว่าหลังจากที่พบตรเนี่ย video conference มาถามนะ
ก็ได้รับได้แจ้งได้รายงานกลับไปให้ทราบบอกว่าในโป้เนี่ยวันนั้นก่อเหตุความวุ่นวาย
ทำร้ายร่างกายคนอื่นบาดเจ็บก็คือวันที่สิบหกมกราคมนะฮะวันอาทิตย์เนี่ย
พนักงานสอบสวนคุมตัวมาได้ได้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย แจ้งข้อหาดำเนินคดีนะ
แล้วช่วงนั้นผู้เสียหายยังอยู่ที่โรงพยาบาลมันเป็นช่อง
ว่างที่มันยังเป็นคดีที่มันยังรับเป็นคดีไม่ได้คุมตัว
ผู้ต้องหาได้เตรียมแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย แต่คนเจ็บยัง ค่ะ
อยู่โรงพยาบาลเหมือนกับแหม่มันเป็นช่องว่างอะที่ตำรวจเขาบอกอะอืม
ทางเอกสารหรือยังไรหรืออะไรก็ไม่รู้อะค่ะแล้วเอาเป็นว่าช่วงนั้นเนี่ย
แม่ท่านผู้การจังหวัดบอกนะนี่ท่านผู้การจังหวัดบอกนะ
เปลี่ยนเวรพนักงานสอบสวนพอดี พนักงานสอบสวนที่คุมตัวในโป้
จับตัวในโป้ทำคดีในโป้เนี่ย
เปลี่ยนเวรกับอีกคนนึงเข้ามาพอดี
นะครับแล้วทางภูมิกับการเอง

ก็คือเรื่องการก่อความวุ่นวาย

จะต้องคุมตัวแบบไหนอะไรยังไง

ตอนที่ถูกจับมาที่โรงพักก็ดู

ไม่ได้มีลักษณะแบบคลั่งยา

พนักงานสอบสวนที่เปลี่ยนเวรมาใหม่

แต่ก็ยืนยันว่าเบื้องต้นก็เป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมายทุกอย่าง
เดี๋ยวฟังท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ ปล่อยตัวเนี่ยวันนี้ก็มีทางผู้บัญชาที่
ชาวบ้านก็ไม่ชอบใจก็เลยอธิบายข้อกฎหมายว่าข้อหาประพฤติตนวุ่นวายเนี่ยมันแค่ปรับ เราจะขังเขาไว้ไม่ได้นะครับขังไว้แค่ชั่วคราวเดี๋ยวที่ปรับแล้วก็ปล่อยตัวครับ
ที่จริงมันมีการทำร้ายร่างกายด้วยนี่ครับ ที่เป็นภรรยาเขาอะฮะ ที่ทำร้ายร่างกายภรรยานี้ตอนนี้ทางร้อยเวรที่ยังไม่ได้รับเป็นคดีครับ

การควบคุมในวันนั้นที่พาตัวมาเนี่ยควบคุมในข้อหาประพฤติตนวุ่นวายอยู่ครับ

โอ้โหนี่ผมว่ามันไม่ใช่แค่ช่องว่างแล้วมันช่องเบอร์เรอเลยนะฮะ

ค่ะบอกว่าควบคุมตัวไว้เบื้องต้นเป็นการควบคุมตัวในข้อหาก่อความวุ่นวาย

ตรงนั้นยังไม่ได้รับแจ้งเป็นคดีเพราะว่าผู้เจ็บยังอยู่โรงพยาบาล
ใช่ก็เลยเป็นช่องว่างที่ทำให้ปล่อยตัวออกไปเพราะมันเป็นแค่ข้อหาเบา
ก่อความวุ่นวายยังไม่ใช่คดีอุชกัน

ก็ปล่อยตัวไปจังหวะพนักงานสอบสวนเปลี่ยนเวรด้วย
แต่มันทำให้คนตายไปหนึ่งคนมันไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะ
คือมันจะมันจะทำยังไงได้ถ้าเกิดมันมีสมมุตินะมีคดีแบบโป้สองขึ้นมาเนี่ยนะ
เมายาเสพติดบุกลุกเข้าไปทำร้ายเขาบาดเจ็บเจ็บหนักด้วยจับมาโรงพัก
ทำยังไงที่จะแจ้งได้แบบ ให้มันนอนห้องขังได้สักสามคืนห้าคืนให้
อย่างน้อยให้ชาวบ้านเขาอุ่นใจนะว่าเออไม่ออกมาง่ายแล้วมาทำร้ายใครอีก
แต่ก็เข้าใจที่ตำรวจอธิบายแหละกระบวนการตามขั้นตอนของกฎหมายมันมีเงื่อนของเวลาอยู่

แต่ก็สงสัยว่าถ้าเกิดชาวบ้านเขาก็แจ้งแล้วว่าเป็นคนที่เสพยาเสพติดเมาหลอนคลุ้มคลั่ง ครับ
แค่ดูอาการเบื้องต้นว่าก็ดูไม่เมานี่แล้วปล่อยไปมันควรจะต้องควบคุมตัวเอาไว้แล้วตรวจหาสารเสพติดอย่างละเอียดด้วยหรือเปล่า
มันไม่ใช่แค่ว่าแค่สร้างความวุ่นวายแล้วก็ปล่อยไปดูเหมือนไม่เมาแล้วอะไรอย่างนี้

ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ

ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะกำชับเกี่ยวกับเรื่องการสอบสวนหาข้อเท็จจริงให้
เพราะว่าต้องรายงานไปยังพบตรเพิ่มเติมด้วย
แล้วจะให้เร่งปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่อย่างจริงจัง
รวมทั้งเรื่องของการนำตัวผู้เสพยาเสพติดติดยาเสพติดไปบำบัดด้วย
หากใครไม่สมัครใจไปบำบัดนะ
คือถ้าเสพยาแล้วไม่ยอมไปบำบัดเนี่ย
ก็ต้องถูกจับกลุ่มดำเนินคดี
กำชับไปยังทุกโรงพักในนครศรีธรรมราชแล้ว

ผมก็เอามาบอกให้กับทุกท่านทราบ
ค่ะ อ่าก็ยังไงก็ทางชาวบ้านเขารอฟังความจริงเพิ่มเติมอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะเพราะเมื่อวานนี้เราเล่าข่าวนี้ไปคุณผู้ชมก็ถามประเด็นนี้มาเยอะ
วันนี้เราก็เปิดโอกาสให้ตำรวจชี้แจงแต่พอตำรวจชี้แจง
ตำรวจอาจจะต้องชี้แจงเพิ่มอีกค่ะ

ยังยังสงสัยอยู่ในหลายประเด็นยังสงสัยอยู่
ถ้าฟังจากภูมิกับคือจะตั้งกรรมการสอบนี่ใช่ไหม อืม นะคะ